จะพาไปกราบไหว้เสริมสิริมงคลกันครับ

ที่นี่ที่ถ้ำวังปลาหมู

จำได้สิเพราะว่าเคยเล่าเรื่องนี้ไปแล้วในตลอดข่าว
อยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีครับคุณผู้ชมครับ
ที่นี่นะฮะอยู่ที่บ้านวังปลาหมูหมู่ที่หก
ตำบลหนองย่าอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี
เขาเรียกว่าวัดพุทธกาญจนมุณี
ที่นี่เขามีให้ลอดซุ้มบันไดพญานาคเก้าเซียนนะ
และแม่ย่าอุสาอนันตวดี
เขาบอกว่าอย่างยาวเลยนะพญานาคที่นี่

ยาวไปจนขึ้นสู่ถ้ำพระนิมิตรเรืองรอง
หรือถ้ำพระที่สวยมากอีกที่หนึ่งในจังหวัดกาญจนบุรี
ภายในถ้ำนะโอ้โหประดับประดาไฟหลากสีเข้าไปข้างในอะ
เขาบอกว่าเย็นสบายนะและยังมีพระพุทธรูปปางต่างอย่างเช่น
รูปปั้นพญานาคก็มีพระโพธิสัตว์กวนอิมพระสังกัจจาย
และยังได้ไปกราบสรีระสังขารของพระครูวิสุทธิ์กาญจนมุนี
หรือหลวงพ่อจิตติอุตมาจาโรปฏิสถานอยู่ด้านในตรงนี้นี่แหละครับ
ภาพสวยแบบนี้อันนี้ผมต้องขอขอบคุณก่อนนะ

ถ่ายได้อย่างงดงามจริงนะคะ